เตือนกันมาตลอดนะคะว่าแยกวัดใจแยกวัดดวงสี่แยกที่มันไม่มีไฟสัญญาณจราจรเนี่ยก่อนที่จะขับข้ามไปเนี่ยเอาไว้ชัวร์เอาให้แน่นะคะ
มิฉะนั้นแล้วจะกลายเป็นเหมือนคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ค่ะ
สูญเสียหมายถึงว่ารถเนี่ยเสียหายเห็นไหมคะคือถ้าเกิดมันหนัก
หนักมากเนี่ยคนก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ
กลายเป็นว่ามีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะเหตุการณ์นี้ชาวบ้านเรียกว่า
สี่แยกวัดใจ ไม่มีไฟสัญญาณจราจรคือถนนสายรองแบบนี้คือ
มันจะไปติดไฟสัญญาณจราจรมันก็มันก็ค่อนข้างยากนะเอาจริง
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดค่ะระมัดระวังให้ดีนะ
สุดท้ายตำรวจต้องลงพื้นที่มาตรวจสอบแบบนี้นะคะตรงนี้
สี่แยกชลประธานบ้านปฐุมหมู่สิบเอ็ดตำบลเหมือง
หม้ออำเภอเมืองแพร่ค่ะเห็นไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วสุดท้ายก็ หนุ่มคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะกู้ชีพต้องรีบไปตรวจสอบ
แล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลทีนี้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนขับรถกระบะ
ชื่อว่าคุณพิกุลถิ่นหลวงเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เธอกลับมาจากทำงานแล้วก็ไปรับลูกเพื่อเดินทางกลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็คือสี่แยกวัดดวงวัดใจ อืม
อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะเห็นมีรถมอเตอร์ไซค์จอดขวามือหนึ่งคัน
นั่นนะคะตรงนั้นเห็นไหมจอดขวามือหนึ่งคัน
เธอก็เห็นว่ามีคนจอดแสดงว่าคันที่จะตามมาจากมอเตอร์ไซคันนั้นน่ะ
เขาก็ต้องเห็นว่ามอเตอร์ไซคันนั้นจอดเธอ
มั่นใจว่ามอเตอร์ไซค์จอดปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ก็เลยขับรถผ่านจังหวะนั้นรถคู่กรณี
พุ่งออกมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะจนเกิดการชนเข้าอย่างจัง
แต่ก็ยืนยันว่าจะไปเยี่ยมคู่กรณีที่บาดเจ็บนะคะอ๋อก็ยังน่ารักนะ
ครับ ตำรวจได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เดี๋ยวจะรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บก่อนนะคะ
ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
คือเห็นไหมครับมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่เนี่ย
มุมมันอับมากนะเพราะว่ามันมีกำแพงบ้านใหญ่สูง
ใช่ เกาะอยู่ตรงนั้นนะครับ
มันก็เลยทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นแย่ด้วยฉะนั้นจอดก่อนดีกว่า
ใช่ช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะคะ